มาในช่วงนี้วันที่สิบสี่แล้ว
วันนี้ใช่ไหมอีกไม่กี่วันก็จะ ใช่ใช่
ถึงเวลาของการได้ลุ้นกันอีกแล้ว

เอาล่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยกับบรรยากาศ
ของเหล่าบรรดาชาวบ้านในแต่ละจังหวัดที่เขาไปหาเลขดงเลขเด็ด
จากในพื้นที่ที่เขาเชื่อกันนะครับ
เขาไปเจอต้นขี้เหล็กต้นหนึ่ง
โอ้โหบอกว่าใบหน้าคล้ายกับใบหน้าคน
ขออภัยใบหน้าคล้ายกับพระพุทธรูป
อยู่ในวัดร้างโบราณ

นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของต้นไม้ที่ดูคล้ายกับใบหน้าของพระพุทธรูป
ปรากฏอยู่บริเวณกลางลำต้นของต้นขี้เหล็กที่ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีอายุนับพันปีครับ
ภายในบริเวณวัดร้างโบราณท้ายหมู่บ้านสรรป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วก็ต้องพกพาเอาผ้าแพร่เจ็ดสีไปผูกไว้บริเวณลำต้นแล้วทำการกราบไหว้บูชา

แล้วก็ทาถูทาถูอย่างที่น้องใบตองพูดไปเมื่อสักครู่

ชี้จุดเกิดเหตุครับว่านี่แหละแล้วก็เอามือถือถ่าย

มันคงจะได้มั้งมันไม่มีคิวอาร์โค้ดน้องใบต

ไม่เกี่ยวไปคุยไลน์หาเลขดงเลขเด็ดละมั้งงั้น
โอ้โหเอาชาวบ้านในพื้นที่นะครับเขาก็เชื่อกันว่า
ต้นนี้นะครับโอ้โหเนี่ยให้โชคให้ลาบ
เพราะว่ามีชาวบ้านหลายรายนะครับเขาว่ากันอย่างนั้นว่า
ถูกรางวัลไปตามกันในงวดที่ผ่านมา

ชาวบ้านคนอื่นที่เขาได้ยินมาเขาก็เชื่อว่าต้นขี้เหล็กต้นนี้
มีมาคู่กับวัดทองแสงขันแล้วก็ให้โชคให้ลาบกับ ทางด้านชาวบ้าน
ที่ไปกราบไหว้ปัจจุบันนะครับเขาบอกว่าวัดทองแสงขันเนี่ย
วัดได้ล่มสลายไปแล้วเหลือเพียงเศษอิดและก็ก้อนหิน
ที่เป็นฐานของวัดแล้วก็เขตแนวเดิมท้ายหมู่บ้าน
กลุ่มชาวบ้านเขาครับก็ช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้
พร้อมทั้งสร้างสารปู่เซี่ยวบ้านไว้ที่บริเวณใต้ต้นขี้เหล็ก
นายบุญเรืองวันเตอร์อายุ ห้าสิบห้า ปีชาวบ้านสันปะงิ้วก็เล่าว่า
ตัวเองเนี่ยนะเคยถูกรางวัลเมื่องวดก่อน
หลังจากฝันเห็นเลขเด็ดเอ้า จริงหรือเปล่า
ลองฟังเสียงพี่แกยืนยันครับ
แล้วตั้งลุ่มจะเป็นจุดนี้จะเป็น ดูสังเกตดูจะเป็นเหมือนกับ
พญานาคออกมาคนก็ไม่แอวคนไม่แอวนักครับ
แต่ก่อนนี่แล้วก็ส่วนมากนี่หมู่ที่ไก่จะถูกเลขถูกหวย

คือมากันเยอะ เที่ยวกันเยอะมาดูกันเยอะ
มากันมากมายแล้วก็ได้โชคได้ลาบกันไปนะจ๊ะ
เอาล่ะนี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวแปลกนะ
แต่ก็ย้ำคุณผู้ชมนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะ
ไปกันที่อีกหนึ่งวัดวัดปากาศัยนะคะ
อยู่ในอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี
นี่ก็มีชาวบ้านเนี่ยพากันแห่มาขอเลขเด็ดจากต้นตะเคียน
ที่เขาเพิ่งจะพบในครองปากาสายด้านหน้าวัด
โดยชาวบ้านเขาบอกว่าส่วนรากของตะเคียนต้นนี้
มีลักษณะคล้ายกับพญานาคเก้าเซียน

แล้วก็ก่อนหน้านี้ในระหว่างทำพิธีบวงสวง

พบปลาไหลสี่ตัวเลื้อยออกมาจากต้นตะเคียน

ใช่ชาวบ้านเขาก็จับปลาไหลมาใส่โถแก้ว
ตั้งไว้บนโต๊ะบูชานะคะหน้าต้นตะเคียนเลย
เขาเชื่อกันว่าปลาไหลทั้งสี่ตัวที่พบเป็นลูกนาคี

โดยชาวบ้านเขาก็มีการเฝ้าสังเกตนะ
จนนั่นแหละค่ะเห็นตัวเลขบนตัวปลาไหลซะแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พัฒนาไปเห็นเลขบนตัวปลาไหลแล้วเหรอ
ปลาไหล่มันขดเป็นรูปอะไรอย่างนี้มั้ง
ย้ำคุณผู้ชมแล้วกันนะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
แต่ก่อนนี้หาจากต้นตะเคียนเดี๋ยวนี้หาที่ปลาไหลแล้ว

แล้วแต่จะตีความกันไปค่ะ

ตลอดข่าวเช้านี้ของเรานะครับก็จะมีมานำเสนอแบบนี้แหละ
เป็นสีสันนะครับก่อนที่จะไปลุ้นตัวโก่งกันเลย
โก่งแบบ เรื่องตัวเกร็งกันแบบโอ้โห ค่ะ ก็ว่ากันไป